คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์พระฆ่าพระ
คุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะ พระฆ่าพระที่จังหวัดกาญจนบุรี ค่ะ
เหตุผลมันมีอยู่ว่ามีพระเพิ่งบวชใหม่เพียงเจ็ดวัน
เอาจอบไปฟันหัวพระลูกวัดซึ่งอยู่วัดเดียวกัน
เสียชีวิต เหตุผลเพราะพระที่เสียชีวิตเนี่ย โอ้โห
มรณภาพเนี่ยไปหาว่าแม่ของพระใหม่รูปนี้เป็นขอทาน
พอเขาเอาอาหารที่บินทบาทได้ไปให้แม่เขากิน
แรง แต่สาเหตุมันเกิดขึ้นเพราะเรื่องนี้จริงหรือเปล่า
อะไปเจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันครับ
แปดเปื้อนวงการผ้าเหลืองอีกจนได้
เช้าวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมตำรวจสภ.ห้วยกระเจ้าจังหวัดกาญจนบุรี
เข้าตรวจสอบเหตุพระฆ่าพระที่วัดวังไผ่ตำบลวังไผ่อำเภอห้วยกระเจ้า
พบร่างพระวิโรธแก้วปานวัยห้าสิบปีนอนมรณภาพอยู่ลานวัด
สภาพศพจีวอนหลุดลุ่ยข้างตัวยังมีบาดวางอยู่
ศีรษะถูกของแข็งตีเป็นแผลชะกัน

คือพระนิวัฒน์อาทหารหรือหลวงพี่ต้าวัยสามสิบสามปีพระลูกวัดเดียวกัน
นั่งพับเพียบรอมอบตัวอยู่และด้วยความผิดมหัน
ทำให้หลวงพี่ต้าขาดจากความเป็นพระในทันที
เขาบอกเพิ่งบวชได้เพียงเจ็ดวันที่ต้องฆ่าพระวิโรธเพราะโมโหที่ถูกด่าแม่
เจ้าหน้าที่จึงนำศพผ่าพิสูจน์ควบคุมตัวในต้าไปสอบปากคำ
หลวงตาจวงพระลูกวัดที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่า
ก่อนหน้านี้นายต้ากับพระวิโรธมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
เพราะพระวิโรธไปด่าแม่ของนายต้าว่าเป็นขอทาน
หลังจากที่เห็นนายต้าเอาขนมบิณฑบาตได้ไปให้แม่กิน
เช้าวันเกิดเหตุขณะที่พระทุกรูปกำลังตั้งขบวนออกบิณฑบาต
จู่นายต้าก็คว้าจอบตรงปีกเข้าไปสับหัวพระวิโรธ
พร้อมสะบดคำว่าแม่กูไม่ใช่ขอทาน
ภาพที่เห็นคือร่างของพระวิโรธสะดุ้งเฮือกไปกับคมจอบ
ก่อนแน่นิ่งจมกองเลือด
ก่อนที่นายต้าจะทิ้งอาวุธเดินมาหาตน
แล้วก็กราบเอ่ยปากขอโทษ
ไปกล้าเข้าแล้วตีเราอีกก็ยุ่งเลย เขาไปพูดอะไรกันเนี่ยได้ได้ยินไหมครับว่าแม่ไปขอทาน พระรูปอื่นไม่มีใครได้ยิน ไม่ได้ยิน ไม่มีใครได้ยิน พระครูวรการจโนบลเจ้าอาวาสวัดวังไผ่บอกว่า
ญาติพานายต้ามาบวชที่วัดเมื่อวันที่สิบเจ็ดตุลาคม
หวังให้ธรรมะขัดเกลาจิตใจ
ส่วนพระวิโรธบวชที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรี
มาจำวัดที่นี่ได้ประมาณสามปี
เป็นคนพูดจาโผงผางไม่กลัวใคร
แต่ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุร้ายในเขตวัด
ฉลาวัยห้าสิบแปดปีเป็นแม่ของนายต้า
เปิดใจกับไทยรัฐทีวี
บอกลูกตัดสินใจบวชตลอดชีวิต
เพราะอยากตัดปัญหาทะเลาะกับน้องชาย
หลังเกิดเหตุลูกชายโทรมาบอกว่าเพิ่งฆ่าพระตาย
เพราะไม่พอใจที่ด่าว่าแม่เป็นขอทาน
ไม่คิดไม่ฝันว่าลูกจะก่อเหตุร้ายทั้งที่คลองผ้าเหลือง กับข้าวที่ที่เหลือจากหลวงพ่อฉันตอนเพลนะนะฉันก็ว่าล้างช่วยล้าง
เอาไปท่านนโยมเราก็เก็บใส่ทุ่งใส่ทุ่งไปเอาไปกินบ้าน มีแต่ขนมเขาเด็กเราก็เทให้
มาแล้วก็ล้างชามพระล้างชามวัดเสร็จเรียบร้อยฉันก็กลับบ้าน แล้วพอเช้ามาก็ได้ก็ได้ยินข้าวเนี่ยแล้วลูกก็บอกก็ถามลูกว่าอ้าวมาแล้วมึงไปฆ่าไปทำก็ทำไม มันก็บอกว่ามันว่าแม่
ว่าแม่เป็นคนขอทานแล้วปากไม่ดีว่า
ว่า อะไร รวยอะไรมีลูกเงินเดือนสองแสนสามแสน

ตำรวจแจ้งข้อหาในต้าฐานฆ่าคนตาย
นำตัวส่งฟ้องฝากขังตามกระบวนการ
เหตุสลดครั้งนี้คนเป็นแม่ฝากถึงลูกชาย
แม้จะรักแม่มากแต่ก็ไม่น่าไปฆ่าคนตาย
เหมือนเป็นการทำร้ายตัวเอง
กำลังอยู่ในร่มกาสวพักษ์

สุดท้ายต้องเข้าไปชดใช้กรรมในคุก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน